คุณผู้ชมรู้จักทาซานไหมคะหลายคนก็อาจจะคุ้นกับทาซานที่เป็นมนุษย์คนนึงที่ไปถูกเลี้ยงดูอยู่ในป่าแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่า
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาได้รับฉายาว่าทาซานในเมืองอยู่ที่อุดรธานีนะคะ
แต่เรื่องราวของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวแบบโลดผลมหัศจรรย์เหมือนที่อยู่ในการ์ตูนนะคะ
เพราะเขาคนนี้เคยเป็นช่างแอร์มาก่อนแต่เจอเข้ากับพิษโควิดสิบเก้า
ทำให้เขาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง เลยต้องไปสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้ค่ะ

ความสูงจากพื้นดินสิบเมตรนะคะ

เขาขึ้นไปอยู่บนนั้นเขาบอกขึ้นลงเขาใช้เวลาไม่ถึงสิบวินาที

เขาอยู่แบบนี้มาสามปีแล้วคุณโควิดกี่ปี

นั่นแหละเขาอยู่บนนี้มานานขนาดนั้นแล้วค่ะ
ครูตะวันประทีปแห่งที่ราบสูงโพสต์ภาพนี้ไว้นะคะ
เป็นภาพของนายชาลีที่ไปสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้
เขียนข้อความแฮชแท็กชาลีคนตกงานคนไร้บ้าน
ทาซานแห่งกลางใจเมืองอุดร
เขาอาศัยอยู่บนต้นไม้เขตเทศบาลนครอุดรธานี
เพราะเจอกับพิษเศรษฐกิจไม่มีเงินค่าเช่าบ้าน
ต้องไปสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้แบบนี้
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปคุยกับเขาหน่อยนะคะ
ต้นไม้นี้เนี่ยอยู่ในป่าหลังชุมชนแวร์ซายค่ะ
ก็ไปเจอคุณชาลีวัยสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะ
คนนี้แหละทาซานในเมืองอุดรเนี่ย
กวาดใบไม้ทำความสะอาดพื้นอยู่
คุณแซคบอกพี่อายุอนามพี่สี่สิบเจ็ดปีนะ ครับ
พี่ปีนขึ้นต้นไม้สิบเมตรขึ้นบ้านยังไงเนี่ย
เขาก็โชว์นี่ โชว์ปีนให้ดูเลยค่ะ โอ้โห

แต่เขาไม่ใช่ว่าจะขึ้นไปสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้ต้นไหนก็ได้

ต้นนี้เนี่ยสูงสิบเมตร
เขาบอกเมื่อก่อนเขาเป็นช่างแอร์ติดตั้งแอร์ล้างแอร์
ก็ทำไปหมดเลยล่ะเมื่อก่อนก็เช่าห้องอยู่
ใกล้กับต้นไม้นี่แหละราคาเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
หาเงินได้ก็ส่งไปให้แม่ที่ขอนแก่น
มาเจอพิษโควิดเข้าไปตกงานเลยค่ะทีนี้
รายได้ไม่มีแถมยังเป็นหนี้ สามพัน บาท

ก็ต้องออกมาอาศัยนอนบนต้นไม้
ปีแล้วที่ใช้ชีวิตเป็นทาซานแบบนี้
ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงเลือก
เขาบอกผมไปเดินดูมาแล้วต้นนี้ดูแข็งแรง
ไม่ค่อยปลิวไหวเวลาเจอแรงลม

ก็เลยดูว่าเออถ้ามันมีลมมาแรงมีพายุเข้าหรืออะไรเนี่ย

มันมีเถาวันแน่นหนาพอให้ปีนได้

เออเถาวันมันค่อนข้างเนี่ยก้านใหญ่แล้วก็แน่นหนาให้ปีนได้

ต้นไม้ต้นนี้ข้างบนเนี่ยมีที่นอนมีผ้าใบคลุมกันฝนอย่างดี
ลมจะแรงฝนจะตกหนักเขาอยู่ได้สบายมาก
คุณชาลีบอกขึ้นลงอะผมใช้เวลาไม่ถึงสิบวินาที แล้วก็เนี่ยเดินขึ้นให้คุณ
ขึ้นบ้านแบบนั้นจริงๆอะค่ะ คุณชาลีก็บอกแซคขึ้นมานั่งกับพี่ไหม เออแซคขึ้นมานั่งเล่นบนบ้านพี่ไหมนี่นี่จับเวลาลองดูลองดู ฮะ อ๋อตอนแรกผมนึกว่าจับเวลาแล้วคุณแซคขึ้นให้
คุณลุงคุณแซคน่าจะลำบากเอาคุณชาลีขึ้นก่อนดีกว่า อ่า
นี่เขาคล่องแคล่วมากเลยนะแป๊บเดียวถึงบ้านแล้วเห็นไหม
กี่วิเนี่ย เดี๋ยวลองดูลองดูเดี๋ยวปึ้ง อะ สิบห้าสิบอ่า
คุณตื่นเต้นจนลืม ประมาณสิบห้าวิ ลืมกดไงลืมกด สิบ
ห้าวิไม่เกินนี้นิดๆนะคะโอ้มันแป๊บเดียวจริงๆแซก
ขึ้นมานั่งสิเดี๋ยวเนี่ยชวนขึ้นมานั่งเล่นบนบ้านผม
ชาวบ้านที่มาดูคุณแซคทำข่าวอะ สายหัวก่อนเลยบอกโอ้
นั่งคนเดียวแต่ขาสั่นหมดแล้วจ้าสามสามสามตึกสามชั้นใช่ไหม สิบ เมตรไม่ไหวเด้อแซกบอกมาแซกลอง แซก เออตึก สามชั้น เอาแล้ว
ด้วย เสื้อแขนยาวช่วงนี้หนาว โอ้โหเสื้อผ้านี่ก็เป็น หนาว
ใจในการปีนมากเลย นะคะเกาะเกี่ยวได้ดีเหลือเกินแซก
ก็ยังยงโย่ยงหยกจะไปไหนต่อดีคือไม่รู้จะเอาขาวางตรง
ไหนอะ นี่ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วสิบห้าวิ

เพราะไม่รู้ว่าจะขาจะขึ้นไปเกี่ยวตรงไหนต่อดี

เดี๋ยวนะ ขอลองขึ้นภาพ Windows เทียบหน่อยได้ไหมฮะ

ความถนัดและคล่องแคล่วของคุณแซคของเรา

คุณดูนะ ในจังหวะที่คุณแซคกำลังจะก้าวไม่ก้าวก้าวไม่ก้าว

เขาก้าวขาต่อขาขาต่อขาเลยคุณชาลี
แต่ซักคือก้าวหยุดก้าวหยุดก้าวหยุด
แล้วจังหวะนี้จังหวะจุดสุดท้ายที่จะปีนขึ้นไปจนถึงห้องนอน

มันเป็นทางลาดที่ชันมาก
เพราะลุงชาลีบอกว่าไงป่ะไม่ใช่ลุงสิเขาเพิ่งอายุสี่สิบเจ็ดเรียกเขาลุงไม่ได้
คุณชาลีบอกว่าผมเลือกมาแล้วว่าจุดตรงนี้มันคือทางลาดชันที่สุด

เพื่อกันคนอื่นปีนเข้ามา นี่เขาวางแผน เนี่ย โอ้โหคือคิด
แซกแซกยูเทิร์น จังหวะลงก็โอ้น่าสงสารมากพ่อคุณ
แซคเอ้ยตกลงมาเนี่ยอันตรายดูดูขาขาคือแย่ๆก่อน
ถึงยังถึงยังวางได้ไหมอะ

เขาก็อยากจะรู้ไงว่าชีวิตความเป็นอยู่ใช่ไหม

แล้วย้อนไปสามปีตอนวันแรกที่พี่เขาขึ้น

ตอนนี้แซ็กยังลงไม่ได้เลยนะคะแซ็กนั่งแล้วนะ

อีกนิดนึงคือแซ็กติดต้นไม้แล้วนะคะ
ลงไม่ได้ เอาลองไปดูบรรยากาศหน่อยดีไหม อะไรนะ กิ่งหักด้วย เสี่ยงมากเลย ไม่ได้ละ คือต้องก้าวตรงไหน
ต่อพี่ นั่นแหละเหยียบตรงนั้นแหละแล้วแล้วแล้วแต่เราเราเราเราไม่ใจเราเหยียบตรงนั้นเลยไม่เป็นไร เหยียบมาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหยียบมาเลย โอ้โหตะปูอันเดียวเองพี่
สูงปะวะ สูงมาก

ตรงโค้งมันจะไปไม่ได้

สงสัยจะต้องทำที่จอดรถให้เจ้าชาลีแล้ว
รถมาเยอะ เป็นไงครับเหนื่อย

ลีก็บอกลองหัดโหนมึง
นี่พี่ชาลีแกเดินลงทางวนมาตามเถาวันด้วยนะ

ในขณะที่แซ็กนั้นนั่งแล้ว

แล้วคือแหมคนเชียร์ก็เก่งมากเลย

เอ็นดูจริงนะคะ
ถามว่าเอ้าพี่เข้าห้องน้ำยังไง

ใช่คุณจะยืนจากข้างบนก็ไม่ไหวนะ

เคลียร์ให้เสร็จจากข้างล่างแล้วขึ้นไปนอนอย่างเดียว ใช่ถูกต้อง
เอาแล้วอาบน้ำอะอันนี้แซ็คเห็นถังนี่ไหมบางทีพี่ก็เอาห้าบาทสิบบาท
ไปซื้อน้ำมาเติมในถังอาบหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเออ
ไม่ได้มีซื้อน้ำมาอาบพี่ก็ไปอาบที่สาราหมู่บ้านใกล้ไง
แล้วมีเพื่อนบ้านใจดีด้วยเขาบอก ขอเพื่อนบ้านด้วยอืม
เพื่อนบ้านก็น่ารักเนี่ยเห็นไหมอุปกรณ์อุปกรณ์เขาห้อยอยู่ตามป่า
กิ่งไม้หมดเลยนั่นราวตากผ้าเห็นไหมคะ เออ โอ้โห
นี่ก็ทาซานของจริงเหมือนกันนะแซคก็นั่งคุยกับพี่ชาลีนะคะ
บอกว่าถึงจะเจอโควิดสิบเก้าชีวิตพลิกผันจากคนมีบ้านมาอยู่บนต้นไม้เนี่ย
วันนี้มีโทรศัพท์ใช้ไหมก็ไม่มีอีกต่อไปแล้วจากคนที่เคยส่งเงินกลับไปให้แม่
วันนี้ไม่มีอีกแล้ว พี่ชาลีมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนด้วยนะคะ
ความสุขมาอยู่ด้านบน มีความสุขครับผม ถ้าเกิดเราอยู่ในก็ช่างนะ
ไม่เคารพพื้นที่ไม่เคารพมันอยู่ยากอยู่ยากมาก อันนี้เราเคารพพื้นที่เราอะไร
แล้วก็ทำความสะอาด คือว่าประจำวันของเราอะ
อย่างน้อยเราต้องทำเพื่อความสะอาดหรือว่าทำอะไรเผื่อคนรอบข้างเขาอะไรด้วย
แล้วไม่กลัวหล่นลงมาด้านบนไม่หล่นครับยังไงก็ไม่หล่น
เพราะว่าผมรู้ว่าไงก็ไม่หล่นอยู่แล้วผม ใช่เขาบอกว่าให้ลงมาอยู่ล่าง
เปิดห้องดีดีอยู่เอาไหมหรือว่าจะอยู่เหมือนเดิม ข้างล่างมันอยู่ไม่ได้หรอกครับผม
เพราะว่าผมดูยังไงก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาอยู่ในดงในป่าเขาไม่อยู่ข้างล่าง
เช่าห้องพักอยู่อะฮะจะเอาไงว่าจะอยู่บนต้นไม้เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าถามว่าอยู่ก็ดีเหมือนกัน
วันนี้ท้อก็พักเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีขึ้น
พรุ่งนี้มันก็เป็นวันใหม่เป็นเช้าวันใหม่แล้วก็สู้ใหม่
ชีวิตมันไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวเอออย่าไปอะไรมันมาก
ทุกวันนี้เขาก็มีความสุขดีถึงแม้ว่าเมื่อก่อนจะเคยมีบางสิ่งบางอย่าง
แล้ววันนี้ไม่มีแล้วเขาก็พอใจกับชีวิตในวันนี้
เขามาดูสภาพความเป็นอยู่พี่ชาลีนะ
คุณนพดลบอกว่าจากสอบถามคนโดยรอบเนี่ย
บอกว่าคุณชาลินเป็นคนดีเป็นคนขยันกระตันยูด้วย
เรื่องยงเรื่องยาลักเล็กขโมยน้อยอะไรนี่ศูนย์เลย

นี่คือคุณสมบัติของคนดีคนเก่งที่นายนพดลตามหาเลย
เขาเลยบอกขอรับคุณชาลีเข้าไปทำงานในโรงงานเฟอร์นิเจอร์ของเขา

เขายื่นโอกาสที่ดีให้ผมก็ขอบคุณมากเลยครับผม

ก็จากการที่ผมมาดูสถานที่นะครับ
จากการได้พูดได้จาแล้วก็จากคนชาวบ้านแวดล้อมเนี่ย คือไม่ไม่เสพยา

ต้นอะไรทำไมพี่เขาอยู่ได้นานสองนานแล้วคือไปนอนอยู่ข้างบนนั้นมันก็ไม่หัก
เออจริงลำต้นก็ดูผอมไม่ดูแข็งแรงขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้เป็นต้นใหญ่เบอร์เรอเบอร์เทอร์เลยนะมันแข็งแรงจัง
ถามคุณแซคล่าสุดฮะ คือนี่คือต้นอารางฮะ เออ

แล้วถามว่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงหายขาสั่นหรือยังเนี่ยผม
แชทหาคุณแซคเลยระหว่างที่กำลังเล่าเนี่ยนะฮะ โอ้โห พี่สูงจริงครับพี่ตกมาคือตายนะครับเนี่ย แซกว่าไงคะ

เนี่ย โอ้ก็อะ

ขอบคุณนะที่เป็นห่วงฝากบอกแซคด้วย

ส่วนเรื่องแม่ที่อยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานนะแม่

นี่คือความหวังคืออย่างน้อย

ไม่ได้ไปเลือกทางผิดไปลักวิ่งชิงปล้น

ได้งานสุจริตทำแล้วสู้ครับพี่